คุณผู้ชมคะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ชาวบ้านที่อยุธยาเนี่ยเขาก็ร้องมา
เขาบอกว่าอยากให้ช่วยมาตรวจสอบมาจัดการพื้นที่ตรงนี้ที
พื้นที่ที่ว่าเนี่ยเป็นสะพานเหล็กค่ะเชื่อมระหว่างสองฝั่ง
แต่ทีนี้ปัญหาคือพื้นมันไม่เรียบสนิท
พอมีรถขับผ่านก็เกิดอุบัติเหตุค่ะ

อยากให้หน่วยงานมาซ่อมแซมหน่อยนะคะ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะที่มันเกิดเหตุขึ้น
แล้วแบบดูแบบกุกกุกกักเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม

ทีนี้เราเอามาให้คุณผู้ชมเห็นแบบต่อเนื่องกัน
ดูสิรถมอเตอร์ไซค์ขี่มา
พอมาเจอสะพานเหล็กที่มันเชื่อมต่อกันตรงนี้
แล้วสะพานมันไม่เรียบเกิดเป็นอุบัติเหตุ
แล้วเนี่ยมันกลายเป็นทุกข์ของคนอายุทยา
ยิ่งฝนตกถนนลื่นนะคุณทัศนัยไม่ต้องพูดถึงเลย
มาถึงแล้วก็จุดตรงนี้จุดเดิมเลยค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่หน้าวัดธรรมนาวาที่บังปะอินอายุทยาค่ะ
ซึ่งไม่ว่าจะกลางวันหรือว่ากลางคืน

มันเกิดอุบัติเหตุตลอดจริง
แผ่นเหล็กที่วางข้ามคลองเชื่อมระหว่างถนนสองฝั่ง
มันเก่าด้วยนะแล้วก็ไม่เรียบด้วย
อันนี้ตอนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบดู
ชาวบ้านเขาก็บอกมาบอกว่าสะพานตรงนี้นะ
ทุกคนรู้เลยว่ามันอันตราย
แล้วเชื่อไหมชาวบ้านทุกคนรู้ว่ามันอันตราย
แต่มีคนที่ไม่รู้ใครรู้ไหมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นั่นน่ะสิ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยชาวบ้านรู้ว่ามันอันตราย
แต่ทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาไม่รู้ล่ะ
ไม่เห็นมาแก้ไขเลยนี่เกิดอุบัติเหตุ
มีคนเจ็บไปแล้วหลายรายนะต้องให้คนตายก่อนเหรอ
ถึงจะมาแก้ไขแล้วบอกว่าอ้าวอย่าปล่อยให้วัวหายแล้วล้อมคอกสิ
เนี่ย ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าให้คลิปพูดแทนละกัน
ก่อนหน้านี้คนออกมาพูดเยอะแล้วชาวบ้านเขาออกมาร้องเยอะแล้ว
แต่มันก็ไม่ได้มีการแก้ไขสักทีนะคะ
เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าสงสัยต้องรอเลือกตั้ง
ค่อยไปทำคอนเทนต์ปังให้ออกสื่อก่อนมั้ง
ถึงจะได้ยินเสียงของชาวบ้านเนี่ยแล้วก็บอกพิกัดมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเคยมีสอสอที่นำเรื่องนี้
รายงานให้สภาได้ทราบนะว่าสะพานเหล็กตรงนี้นะ
เวลาฝนตกเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขหน่อย
มาขยายจุดเสี่ยงจุดอันตรายจุดคับแคบ
แต่คุณคิดดูสิเรื่องนี้เคยถูกพูดถึง
ให้สภาได้ทราบเมื่อสิงหาปีที่แล้ว
จนตอนนี้ค่ะผ่านเดือนสิงหามาแล้วใช่ไหม
ปีกว่าแล้วยังไม่ได้รับการแก้ไขเลย

ย้ำพิกัดกันนะคะอยู่หน้าวัดธรรมนาวาที่บางปะอินอายุทยา
เอาฝากทางอบตฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลหน่อยนะคะ